อะไรตัวเองชน

ล้ามาใช่ไหม ไปเลยเด้อ ผมไม่ได้
กูโจรไง เออ

เดี๋ยวมึงได้ย้ายสาขาแล้วมึง ใจเย็นพี่ พี่ ถามไป

ไอ้ชี้นาย ชี้ทำไมครับเออ ใจเย็นพี่ใจเย็น ฮัลโหลครับ ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะพี่สุภชัย ไม่ครับ
ไหนนะ ค่ะพอดีตอนตอนนี้พี่เป็นยังไงบ้างอะ
คะ จากจากไทยรัฐค่ะ เสียงจากไหนครับเนี่ย อ๋อขออนุญาตพี่โป๊สบายดีครับ
ปิดคดีเรียบร้อยไปแล้วครับ ปิดคดีเรียบร้อยไปแล้วครับเออ มีอะไร อ๋อที่
เขาเรียกไปประมาณหกโมงครับแต่กว่าผู้กำกับจะมา

ประมาณปีนึง เขาก็ถามผมว่าเล่นยาไหมดูดยาไหม

ผมก็ออกมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับ

เขาก็พูดแบบว่า เขาเคยแบบว่าเสียลูกชายไปไง
เขาก็เครียดเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ดื่มเหล้าเพราะว่าลูกชายเขาดื่ม
หัวเราะแบบอารมณ์ดีอะครับ พลิกคนละคนเลยอะครับผมก็ตกใจผมก็เออโอเคเข้ามาดี
ขอโทษนะครับถ้าเขาโตกว่านะครับ
ผมก็โอเคผมให้อภัยครับ
แล้วเขาก็บอกว่างั้นว่างเดี๋ยวนัดทานข้าวกันนะอะไร
มาณเนี้ยครับ
ใช่ครับชวนผมนัดทานข้าวกัน
ครับ ผมก็
ไม่กล้าไปเหมือนกันครับพ่อบอกว่าก็อย่าเพิ่งไปอะไรอย่างนี้ครับ

ผมไม่เคยเจอนะผมเพิ่งเจอเขาครั้งเนี้ยครับ
แต่ปกติเขาก็อยู่แถวเนี้ยครับ
ใช่ตึกอยู่ใกล้ๆกันครับ

อีกให้ทำแค่ผมคนสุดท้าย
อย่าไปทำกับคนอื่นเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่กล้าดำเนินคดีอะไรอย่างนี้ครับ
บางคนเขาก็กลัวเพราะว่าเขาก็เป็นทหารด้วยครับ
ใช่ครับทุกคนก็ตกใจกลัวก็ถอยกันมาหมดนะครับ